คุณผู้ชมฮะจากที่ฮือฮากันที่จังหวัดกระบี่นะครับ
เพราะว่าเขามีการขุดทำถนน
ปรากฏว่าไปเจอหินสีดำสนิทดำขลับดำมันแบบนี้
และชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเหล็กไหลนะฮะ
ทีนี้ครับอาจารย์บูรพาพดุงไทย
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของเหล็กไหล

กรณีที่ชาวบ้านในจังหวัดกระบี่แห่ไปขุดหาเหล็กไหลนะฮะ

อาจารย์บุรพายืนยันว่าเหล็กไหลที่พบ
คือเหล็กไหลน้ำรองหรือว่าเหล็กไหลย้อย
ที่นิยมนำมาบดทำวัตถุมงคล

ที่เจอแบบเดียวกันกับที่กระบี่
โชว์ให้ผู้สื่อข่าวดูด้วยเอามาเทียบกันเลย

สามารถพบได้ในทุกสภาพแวดล้อมทุกสภาพอากาศ
ส่วนใหญ่จะพบในแถบพื้นที่แนวเชิงเขา

และบางครั้งก็มักจะมีคนไปพบตามแม่น้ำลำทาน
เหล็กไหลน้ำรองมีพุทธคุณเหมือนกัน

ผู้ที่นิยมบูชาคือกลุ่มนายพรานที่ต้องล่าสัตว์เข้าป่า
เพราะว่าเหล็กไหลน้ำรองจะป้องกันคมเขี้ยวของสัตว์มีพิษ
ส่วนราคาในการเช่าบูชาเหล็กไหลน้ำรอง
ขึ้นอยู่กับความต้องการของบุคคล
โดยจะมีราคาเริ่มต้นที่หลักร้อยไปจนถึงหลักพัน
ส่วนที่เรียกว่าเหล็กไหลอมริต
คืออีกแบบหนึ่งที่ตอนแรกชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเหล็กไหลอมริต
ก็ขึ้นอยู่กับคนที่เจอแล้วก็นำมาตั้งชื่อ
นะครับ ที่ที่ดูเนี่ยมันน่าจะเป็น เหล็กไหลน้ำรองที่เรียกว่าเหล็กไหลย้อย
เจอได้บ่อยแล้วบางครั้งก็เจอตามบ่อดินลูกรังเนี่ยบางครั้งก็เจอเยอะ
บางครั้งก็ไหลมากับน้ำก็ราคาไม่ไม่สูง
สูงหลักร้อย อยู่ในราคาหลักร้อย นะครับ
อันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะด้านของเหล็กไหลคุณสัยอะไรต่าง
ซึ่งอาจารย์บุรพายังบอกด้วยว่าเหล็กไหลนั้นมีหลายชนิดครับ
แต่ที่หายากที่สุดก็คือเหล็กไหลดำนั่นเองนะครับ
ส่วนข้อสงสัยว่าวัตถุที่ใส่อยู่ในโถ
มีการแตกเป็นกิ่งคล้ายกับปากการังที่ตั้งอยู่ในตำหนักนั้นนะฮะ
นี่คืออะไรอาจารย์ทีมข่าวของเราก็ถาม
อาจารย์บุรพาบอกว่านี่ก็เหล็กไหลนี่แหละเหล็กไหลดำ
หายากที่สุดและสามารถงอกเงยได้เอง
เหล็กไหลดำอาจารย์บอกว่าจะพบตามถ้ำครับ
สามารถงอกได้เองพุทธคุณคืออยู่ยงคงกระพันธ์
ฟันแทงไม่เข้าเมตตามหานิยมแล้วก็แค้วคลาดปลอดภัย
ราคาขายหลักแสนถึงหลักล้านซึ่งพุทธคุณจะเพิ่มค่าได้อีก
หากมีการปลุกเสกจากผู้ที่มีพลังจิตที่บริสุทธิ์
เรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อแล้วกันนะนะครับเรื่องความเชื่อ
ส่วนเรื่องวิทยาศาสตร์เราก็ต้องสนใจว่า
สิ่งสีดำก้อนสีดำที่เจอในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่นั้น
ทรัพยากรธรณีนะครับก็ได้ลงพื้นที่มาเก็บตัวอย่าง
หินสีดำแบบนี้เพื่อกลับไปตรวจสอบว่ามันเป็นแร่อะไร
เรื่องต้นคาดว่าน่าจะเป็นหินแร่ซิลิก้า
ที่ผ่านการหลอมละลายแล้วก็มีอยู่ตามธรรมชาติ
ซึ่งจะทราบผลอย่างเป็นทางการภายในสองสัปดาห์นะฮะ